ตอนนี้แพ้ชนะไม่ได้สำคัญแล้ว เพราะเขาได้สิ่งที่มีค่าที่สุดไปแล้ว นั่นก็คือมิตรภาพ
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะในรอบชิงชนะเลิศ
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็ก

สองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
เมื่อตอนที่แล้วพี่หอยตัดสินใจใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่า
ด้วยความหนักใจแบบสุดๆทำให้คะแนนของทั้งสองทีมกลับมาเสมอกัน
ในการแข่งขันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันยกสุดท้าย สิบเก้าต่อสิบเก้า คะแนน
วันนี้รอบที่สี่ยกชิงชนะเลิศเด็กๆทั้งสองทีมต้องสู้กันแบบเต็มเหนียว
เพราะยกนี้คือยกตัดสินอย่างแท้จริงมาเอาใจช่วยเด็กกันต่อได้เลยใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิด
ในร้องได้ยกกำลังซ่า
การแข่งขันของเด็กซ่าทั้งสองทีมนะครับเดินทางมาถึงยกชิงชนะเลิศแล้วครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้เราจะได้รู้แล้วว่าทีมหนึ่งทีมใดที่เขาจะคว้าชัยชนะแล้วคว้าเงินทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปในวันนี้มากถึงหนึ่งแสนบาท
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับอีกหนึ่งทีมก็มีทุนน้ำใจนะครับกลับไปบ้านด้วยเช่นกันถึง สามหมื่น บาท
เอาละฮะตอนนี้นะฮะคณะกรรมการทั้งสามท่านวันนี้
คงจะต้องทำงานหนักกันล่ะครับ แต่ผมก็เห็นท่านหนักกันมาทุกเทปอยู่เหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะสามท่านนะครับก็คือพี่หอยเสนาหอยพี่ฝนธนสุนทรและพี่ไอซ์สลันยูครับสวัสดีครับ
ในรอบที่สี่เนี่ย เป็นยกชิงชนะเลิศทั้งสามท่านนะครับ จะมีคะแนน ท่านละห้าคะแนน

รวมแล้วทั้งหมดก็คือสิบห้าคะแนนในยกนี้จากรอบที่ผ่านๆมาคะแนนสะสมทั้งสองทีมกลายเป็นเสมอกันไปแล้วเท่ากันแล้วสิบเก้าต่อสิบเก้านะครับนี่เสมอ ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในรอบที่สี่นะครับผมยกชิงชนะเลิศนะครับผมทั้งสองทีมครับพร้อมไม่พร้อมครับ ถ้าพร้อมแล้วลุยไป พร้อม
มาแนะนำท่าซ่าประจำทีมของเรากันใหม่อีกสักครั้งหนึ่งครับ

คืออะไรครับ ไม้พิรมพรครับผม
ชุมแพ บอกได้เลยว่าครั้งนี้

เป็นโคศกจำเป็นนะครับผม

สวัสดีครับครับครับครับครับ อะไรนั่นคืออะไรฮะน่ะ อ้าวแล้วตรงนี้ไม่มีเหรอฮะ เอ็กโคครับ เอ็กโคค่ะ ตรงนี้ไม่มี
ครับผม เพราะว่าทางเทคนิคของเราขัดข้องครับ ก็เลยได้ทำเองครับ อ๋อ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

และเขาก็คือจุดเด่นจริงๆนะครับคุณแซคชุมแพครับ
ที่สี่ยกชิงชนะเลิศ
เป็นการแข่งขันแบบประชันทีมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ทีมในวันนี้ครับสมิลาพาเพลินกับเด็กอ้อมพระนครคีรี
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายเปิดศึกครับ
สมิลาพลาเพลินครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอเชิญเด็กอ้อมพระนครคิรีประจำที่ครับ

ทีมของเราในวันนี้มากับบทเพลงอะไรลูก
คาถา มหา นิยมครับคาถา มหานิยมครับ

เขามีลงคาถาอาคมมาด้วยไง
เขาจะมีนี่มีศักยันต์มีรูปประคำมาด้วย

ของเล่น ของ นะฮะเพราะ ฉะนั้นก็ต้องมีการเป่าคาถากันแล้วนะครับ
พบกับบทเพลงคาถามหานิยมจากทีมสมิลาพาเพลิน
โมนาโน วันนี้พวกเราได้มาแข่งบนเว
ทีของร้องได้กำลังซา พวกเราจะทำยังไงดีให้คณะกรรมการทั้งสามท่านทั้งพี่ฝนสุดสวย

บอกไว้ อ๋อเพิ่งได้ยินมาจากเพื่อนว่านาโนมีกระทะไหมด้วย ใช่ ไม่นะโน ช่วยพวกพี่ส่งคนหน่อยได้ไหม นาโนเนี่ยนะฝั่งพิษไหม ครับ ได้
มีคาถาจริงเหรอ นี่ลองว่าให้พี่ฟังดิ จริงสิ
โอม

สาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเร่ทั้งที่อยู่โรงงาน จะเสกคาถาลงหน้า
ให้ฉันมีชื่อกงอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน
อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนาน
เป็นฝันใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย
ภาวนา ต้องกระทา ทั้งปี
พบคนใจดี แล้วจะไม่มีแฟนใหม่
ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ
ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้
เมื่อเรา
มัวเป่ากระถามหาอะไร
แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสุขใจแสนเศร้า
มัวลองเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา
ผมก็เลยต้องเศร้า
เลยเลอเป่ากาทา
โอ้ ว่าคาถามหาลัย
แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใสแสบเศร้า
มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา
ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา
ขอบคุณค่ะ โอ้ยองค์ลงจริงๆเลย
คาถามหานิยมเนี่ยโอ้ยทั้งรักทั้งหลงกันทั่วบ้านทั่วเมืองไปหมดแล้วลูกเอ้ย
โถพ่อคุณแม่คุณเก่งเนอะ
เอาละคณะกรรมการน้อง

แต่ก็ถือว่าทำได้ดีค่ะ
อยากให้กำลังใจอย่างเดียวเลยค่ะ

ตอนน้องพัดร้องโอมขึ้นมาครั้งแรกตกใจมากเลยอะ
คือเสียงเขาหวานใสแล้วเก็บโน้ตแบบได้ทุกตัวเลย
จะเป่าคาถามหารรวย
มาเป็นนโมอีกก็เป็นโอมแบบนโม

แล้วมาที่ลูกกอกอีก

โอ้โหเป็นแบบสามโอมแบบโอมเพียงมากเลยอะ

ซึ่งน้องพัดมาโอมโอมสวยเลย
แล้วน้องนโมมาโอมอีกโอมแบบโอมแบบหล่อ
คนสุดท้ายนี่พอมาถึง

คือ สุด คือ คือทำให้เราเนี่ยไม่เบื่อกับโอมสามโอมเลย ลุงหอยรักหนูมาก ชอบหนูมาก
โอมแรกเพราะโอ้โหสองหล่อสาม

พอโอมปั๊บเนี่ยบอกได้เลยว่า
เกาที่เป็นอยู่เนี่ยกำเลิบเลย
เพราะว่าเราเนี่ยเกรง ไปหมดว่าจะลุ้นว่าจะจะลงถูกไหม จริง แบบนี้ค่ะ
แต่เขาก็ปรบมือหน่อยฮะลงทุน

อันนี้ลำบากการเป็นโน้ต unison ที่

แล้วมาจากสองคนขึ้นไปนี่สามคนเข้าไปอีก

ไม่มีด้อยแล้วไปในทางเดียวกัน
มีทั้งโอมโอมโอม

อร่อย ขอบคุณครับคณะกรรมการทั้งสามท่าน

เพลงเราและนายจากทีมเด็กอ้อนพระนครคีรี
ถึงเรียกน้ำตาจากกรรมการพิธีกร

ถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความทราบซึ้ง
ต้องรอติดตามชมช่วงหน้าครับ
ทีมเด็กอ้อนพระนครคิรีลูกหวั่นใจไหม

มันต้องแบบนี้นะครับ ขึ้นมาบนเวทีแล้วเราก็มีดีประจำทีมเราเนาะ ต้อง มั่นใจ
แล้วเราก็ซ้อมมาเต็มที่ใช่ไหมลูก ครับ

เราและนายจากทีมเด็กอ้อนพระนครคิรี
เพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายของพวกเรา

ถึงเราจะร้องเพลงกันคนละแนว

คือ เรารักในเสียงเพลงเหมือนกัน
พบกับบทเพลงสุดท้ายของพวกเรา

คืนที่เนิ่นนาน
ที่มีเราสองคน
ดิ้นรนสู้ทน

ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน
แม้คืนและวัน
จะโหดร้าย Yeah.
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนพัน
สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
เพื่อนจะมี เพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนา
จดจำไว้ตลอดไปไม่ทิ้งกัน
หากมีเรา จะมีนายรวมทางไม่มีไว้วัน
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป อยากดีด้านนี้นะโอ้นี่โอ้โอ้ ชาดีดาดานาโอ
ยาดีดา ยาดีดานานา โอ้
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน
สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
เพื่อนจะมี จะมีเราและเนยเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเราจะมีนาย
รวมทางไม่มีไว้วัน กรรมการลุก
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ตลอดไป

กัน หากมีเรา
จะมีได้ รว
ทางไม่มีไว้วัน คือ
เพื่อนกัน เพื่อนตาย

ตายตลอดไป ขอบคุณค่ะ
เราและนาย
นะครับ
ภาพมันบ่งบอกแล้ว

ก็คง ไม่ต้องถาม
ความรู้สึกของเด็กและหลักในตอนนี้ภาพที่เราเห็นอยู่ก็คือเห็นแล้ว

ได้สำคัญแล้ว เพราะ เขาได้สิ่งที่มีค่าที่สุดไปแล้ว นั่นก็คือ ใช่
ตรภาพ เขาได้สิ่งที่มีค่ามาก
กรรมการเชิญเลยครับพี่ไอ้ก่อนก็ได้จ้ะนู่นไปก่อนใครแล้วก่อนเพื่อนเลย สองคน
คือพี่ไอรู้สึกว่าเนื้อแซกเนอะเรานั่งอยู่ข้างๆกันเนอะคือเรา
รู้สึกว่าเด็กเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์มากเลยคือพอ
เขารู้สึกว่านี่มันเป็นโชว์สุดท้ายของเขาจริง
นะเขาก็เหมือนทำมันสุดหัวใจจริงๆ
แต่ที่สำคัญคือเขาเดินไปบอกเพื่อนเขาด้วย
ว่าเฮ้ยดีใจจังเลยที่ได้เจอกันนี่คือ

ข้อความที่มันชัดเจนมากเหมือนที่พี่ไอ้บอกว่าการร้องเพลงอะ
ความเพราะมันไม่สำคัญเท่าการสื่อสารนะ
นักร้องต้องร้องเพลงให้เพราะมันถูกแล้ว
แต่สำคัญที่สุดคือมันต้องเพราะแล้วสื่อสาร
แล้ววันนี้มันโคตระสื่อสารเลยครับ

ฝนบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
วันนี้พี่ฝนไม่ติอะไรเลยเพราะว่ามันกินใจ
อะไรที่เล็กน้อยเนี่ยพี่ฝนไม่ตำหนิเลย

โพสต์มีลูกคอลูกทุ่งที่แบบเป็นเอกลักษณ์มาก
แล้วใบหม่อนก็สามารถเอาเสียงหลบ
วิชาเพลงลูกทุ่งเนี่ยมาใช้ในเพลงนี้ได้อย่างสง่างามเหลือเกิน
แล้วเพลงไทยก็ท็อปฟอร์มสุดยอดมาก
วันนี้ทุกคนชนะหัวใจพี่ฝนหมดเลย
เยี่ยมครับ ขอบคุณพี่ฝนครับ มาถึงอีกหนึ่งท่านพี่หอย
ไม่พูดเรื่องเพลงดีกว่า แต่วันนี้พี่พี่ขอบคุณน้องๆแล้วกัน
สิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีเมื่อกี้เนี่ย
มันคือพื้นฐานจิตใจของคนไทยที่ที่เรามีอยู่ตอนนี้
แต่กำลังจะหายไป แต่คราวนี้เรามาเห็นน้องๆซึ่งซึ่งซึ่งเป็นเด็กในวันนี้
แล้วแล้วเขาแสดงโดยเขาไม่ได้แสดงน้อง
น้องทำให้พี่เชื่อว่ามันยังมีมันยังมีบรรยากาศอย่างนั้นอยู่
คนไทยที่มีแต่ความอบอ้อมอารีรักกัน
อะไรอภัยได้อภัยให้กันได้
เราก็อยู่ด้วยกันได้อย่างสังคมไทย
มันเป็นการชิงชนะเลิศที่ อิ่มมากๆ อิ่มจริง ๆ อิ่ม
อิ่มที่สุดผมเชื่อว่าคนไทยที่ดูอยู่ตอนนี้
นี่คือเด็กไทยที่จะก้าวไปเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า
ที่เขาทำให้แสดงให้เห็นว่า คนไทย ยังรักกันเหมือนเดิม
ขอบคุณทั้งสามท่านมากครับขอบคุณมาก

จริง ๆอะคนนี้ไปคนแรก ร้องก่อนเลย ดีใจครับผม
แซคนะครับก็รักน้องทั้งหกคนมากเลยนะครับ
ก็รู้สึกผูกพันนะครับ
หลังจากนี้พวกเราจะไม่ได้เจอกันแล้ว
ทุกคนต้องมีหน้าที่ต่างต้องไปทำ
มีความฝันต่างที่พวกเราต้องไปทำทุกคน
ก็ขอให้น้องทั้งหกคนโชคดี
ประสบความสำเร็จในชีวิตในวันข้างหน้า
พี่แซคขออวยพรให้ทุกคนครับผมโชคดีครับ
ขอบคุณพี่เลี้ยงที่น้ำใจงามและแสนดีนะครับ
ดูแลน้องมาตลอดทุกยกในการแข่งขันนะครับ
เป็นการแสดงที่เต็มไปด้วยมิตรภาพ
ระหว่างเด็กสองทีมอย่างถึงที่สุด
เรียกน้ำตาจากกรรมการครอบครัว

เชื่อว่ากรรมการจะต้องหนักใจที่สุดที่จะต้องตัดสินใจในวันนี้ครับ
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะในรอบชิงชนะเลิศ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนา
แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญที่ทุกคนรอคอยนะครับ
ทีมไหนจะได้ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดหนึ่งแสนบาทกลับไปในวันนี้
คณะกรรมการทั้งสามท่านมีคะแนนอยู่ในมือตอนนี้

จะเป็นฝ่ายชนะในรอบชิงชนะเลิศ
ผมขอคะแนนแรก

ผมจะขอห้าคะแนนที่สองจากพี่ไอซ์ครับ
พระนครคีรีครับ อีกห้า

เพลินนะครับเป็นฝ่ายชนะนะครับ
แล้วได้เงินทุนเพื่อบ้านเกิดหนึ่งแสนบาท
บอกความรู้สึกสิ

อะไรนะ
สบายดีมากเลยครับ
ลุ้นไหมลูกว่าพี่หอยจะยกสีอะไร

อีกหนึ่งทีมลูกเป็นยังไงบ้างครับ

เพราะว่าจะแพ้ชนะยังไงเราก็ทำเพื่อส่วนรวมเหมือนกันค่ะ

และวันนี้นะครับทีมเด็กอ้อนพระนครคิรีนะครับ
ก็ยังได้ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปสามหมื่นบาท
เอาล่ะแล้วก็เก็บมิตรภาพดีแบบนี้เอาไว้
แล้วเราเชื่อจริงเมื่อสักครู่นี้แอบได้ยินเลย

ชั้นสามที่ไหนคะ

ครับก็คือวันนี้หลังจากที่เด็กๆแข่งเสร็จ
เขาคุยกันว่าขอไปปาร์ตี้ไก่ทอดกันที่โรงแรม
ก่อนจะแยกย้ายไปทั้งสองจังหวัดทั้งสองทีมครับผม

ให้กับพวกเขาด้วยเด็กซ่าที่จะมาสู้กัน
เพื่อบ้านเกิดของเขาเพื่อชิงทุนน้ำใจสูงถึงหนึ่งแสนบาท
ในร้องได้ยกกำลังซ่าวันนี้จากกันก่อนครับสวัสดีครับ
ตลอดยี่สิบยกที่ผ่านมาไม่ว่าผลแพ้ชนะจะทำให้เสียน้ำตา
และได้เสียงเฮไปมากน้อยแค่ไหนก็ไม่เท่ากับมิตรภาพที่เด็ก
ทั้งสองทีมนี้จะมีให้กันตลอดไปสมิลาพาเพลิน
และเด็กอ้อนพระนครคีรีเด็กเสียงดีน้ำใจงาม
ที่จะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป จากวันนี้จะมีเราเราและนาย
จำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน

ภาคมนี้ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์กับกิจกรรม
ร้องได้ยกกำลังซ่าและอามาโดเพื่อลุ้นรับกิฟต์เซตจากอามาโด
มูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสัปดาห์ละสิบรางวัล

สลิดน้อยสามซ่า หลากสี
ทำไมถึงชอบแนวเพลงล็อกมีที่มาที่ไปไหม?

บอกว่าฉันเสียใจดี
ไม่ พี่ทำอะไรผิดหรอ จริงๆ

กที่ล้น
หายแค่ความรักหนึ่งผ่านไป